ท่านผู้ชมครับไปดูความคืบหน้าเรื่องของบ้านของป้าปูหน่อยนะฮะ
บ้านของป้าปูเนี่ยอยู่ที่หมู่บ้านแห่งหนึ่งลักษณะก็เป็นทาวน์ฮาวส์นะครับ
ที่บางฉลงสมุทรปราการ หลังจากที่เพื่อนบ้านเขาร้องทุกข์
ผ่านหลายช่องทางผ่านสื่อโซเชียลด้วยผ่านสื่อมวลชนด้วย
บอกโอ้โหป้าปูแกสะสมขยะ แกไปไล่เก็บขยะเก็บของเก่ามาเนี่ย
เอาไว้ในบ้านไม่พอล้นมาออกมานอกบ้าน ค่ะ
จนต้องปีนเข้าบ้านอะ ใช่ค่ะเนี่ยเมื่อวานเนี้ยติ
ทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปก็ต้องปีนจริง
ปีนกองขยะเข้าบ้านเพื่อขึ้นไปบน หลังคาโรงจอดรถ
แล้วก็ขึ้นไปชั้นสองของบ้าน วันนี้อบตบางฉลงเจ้าของพื้นที่
มาเคลียร์เรื่องของขยะที่หน้าบ้านของป้าปูแล้วนะครับ
ป้าปูแกเป็นหญิงวัยหกสิบเอ็ดปีอยู่ที่บ้านคนเดียวนะฮะ
ทีนี้ปัญหามันก็คือว่ามันไม่ใช่แค่บ้านแกบ้านเดียวไง
บ้านของคนอื่นเนี่ยในพื้นที่เดียวกันเนี่ยโอ้โห
กลิ่นเหม็นไปหมด พวกสัตว์เลื้อยคานสัตว์มีพิษอะไรต่าง
อยู่กับกองขยะมันก็เยอะแยะไปหมด วันนี้ก็เลยมาเคลียร์นะฮะ ค่ะ
ทางกรรมการหมู่บ้านก็พยายามมาพูดมาคุยหลายครั้งแล้ว
ก็ไม่ยอมเมื่อวานที่ไปคุยด้วยล่าสุดเนี่ย
แกบอกว่าถ้าจะจัดการหน้าบ้านเนี่ยเชิญเอาได้เลยตามสบาย
แกก็เก็บเอาไว้รอขายนั่นแหละแต่มันยังขายแล้วแบบ
มันยังเอารวมไปได้จำนวนไม่พอไม่ได้ราคาก็เลยเก็บไว้ก่อน
วันนี้หน้าบ้านเนี่ยจะจัดการยังไงเอาได้เลยเต็มที่ อืม
แต่ในบ้านอย่ามายุ่งกับป้านะค่ะนี่อบตบังฉลงเห็นไหม
แต่ดูในบ้านสิคะ ในบ้านคือแน่นเหมือนกันนะ คุณเขียนมาสอน
นี่เอาหน้าบ้านออกเห็นประตูรั้วแล้ว
แต่ยังไม่เห็นประตูบ้านค่ะเพราะขยะยังบังอยู่เต็ม
สุดท้ายก็ต้องพยายามที่จะคุยให้ได้นะครับเพราะว่าเจ้าหน้าที่บอกว่า
ก็ต้องจัดการในบ้านด้วยอะค่ะเรื่องของสุขอนามัยอะไรพวกเนี้ย
มันไม่ใช่แค่ของป้าปูคนเดียวของคนรอบข้างสิ่งแวดล้อมของบ้านอื่นอื่น
อยู่ใกล้ใกล้ ใช่เดี๋ยวจะเสียสุขภาพกันไปหมด
พยายามเรียกอยู่นานนะฮะตะโกนเรียกอยู่นานไม่มีเสียงตอบรับออกมาจากป้าปูนะครับ
จนกระทั่งอยู่ดีป้าปูก็ปรากฏตัวแหวกกองขยะจากบ้านออกมาฮะ
นี่ค่ะ นี่ออกมาแล้วฮะมาถึงป้าแกก็โวยวาย
บอกอย่างนี้มันบุกรุกกันชัดนะเดี๋ยวไปดูหน่อยฮะ
วันนี้เราคุณหนูเนี่ย
นี่ฮะคือคุณป้าสุพิษแกเป็นรองกรรมการ
หมู่บ้านก็พยายามเข้าไปเคลียร์ คือ ค่ะ
ขยะเนี่ยมันก็มีความหมายแล้วครับป้าปู
คือไม่ใช่ว่าจนว่ารวยหรอกอาชีพคนเก็บขยะนี่ก็
ถือว่าก็ช่วยเหลือนะส่วนรวมนะเอาขยะ
รีไซเคิลไปทิ้งไปขายอะไรก็ว่ากันไปที่เขาทิ้งแล้วเนี่ย

สุดท้ายก็คุยไปคุยมาฮะอบตบางฉลงเลยตัดสินใจแบบนี้ครับ
คุณเขียนมาสอนไอ้ข้างในบ้านที่แกไม่ยอมเนี่ย
เอาอย่างนี้ นายกอบตบางฉลงบอกขอรับซื้อก็แล้วกัน
แล้วก็พยายามพูดคุยทำความเข้าใจเพราะแกบอกว่าแกเก็บเอาไว้รอขาย
ใช่ไหมเพราะงั้นขอรับซื้อนายกอบตบางฉลงบอกขอซื้อทั้งหมดเลย สองพัน บาท ค่ะ
แล้วเดี๋ยวจัดการให้แล้วจะทำความสะอาดในบ้านให้ด้วยนะครับ
แล้วก็จะพาป้าเนี่ยไปตรวจสุขภาพด้วยเพราะว่าอยู่กับกองขยะมานาน
ไม่รู้ว่าโอ้โหสูดดมอะไรเข้าไปบ้างนะครับ ส่วนเรื่องของ แมวแปดตัวสุนัขอีกสิบตัว
ตกลงแมวแปดสุนัขสิบนะฮะที่ป้าแกเลี้ยงไว้ในบ้านอีกนะ
เดี๋ยวทางอบตก็จะติดต่อหาคนที่พร้อมให้เขาเลี้ยงต่อรับเลี้ยงต่อไปให้
นี่ก็ซื้อขยะจากป้าปูกันเรียบร้อย สิ่งของจำเป็นก็เอามาให้ด้วย ค่ะ
แล้วก็พูดคุยทำความเข้าใจกัน อ่าคือป้าจะยึดอาชีพนี้ก็ได้นะถ้าอยู่ตัวคนเดียวเนี่ย
แต่มันก็ต้องเอาให้พอสมควรได้พอสมควรก็เอาไปขายต่อ
ใช่ค่ะก็ไม่ควรจะสร้างความเดือดร้อนให้เพื่อนบ้านหรือคนอื่นที่อยู่ร่วมหมู่บ้านด้วยกันนะคะ
เพราะบางคนถึงขั้นต้องย้ายบ้านหนีเลยก็มีไง ใช่ครับ